ร้านเราอะไม่ปิดไม่พอ ไม่ลดคนด้วย

แต่ตั้งแต่เปิดมานะครับ เคยมากสุดก็ สิบ คน
เคยน้อยสุดก็ไม่มีสักคนเลย

จุดที่มันทำให้ผมเลือกตัดสินใจวันนั้นเลยนะครับ
คือวันที่ ภรรยาผมเนี่ย เขาบอกผมว่าเขาท้อง
เพราะว่าการที่เราไม่มีประสบการณ์ใช่ไหมครับ
มันทำให้เราโดนโกง ก็เริ่มจากการก่อสร้างนั่นแหละ

คราวเนี้ยงานมันช้า ผมก็ให้ติดปัญหาที่อะไรวะ
แต่ว่าสิ่งที่เราได้ก็คือ อ่าเป็นตอเป็นเป็นเสาเสาเข็มโผล่ขึ้นมา

ไอ้สิ่งที่เราเคยคิดว่าเรามีเงินสำรองไว้เนี่ยมันยังพอเหลือ
แต่เรารอไม่ได้ คงจะไม่พลาดอีกแล้ว
สุดท้ายนี้อีหลอบเดิมครับก็คือเขาเบิกเงินไป
แล้วเขาก็เทผมทำงานตลาดหุ้นใช่ไหม
ผมพอมีหุ้นอยู่ขายหุ้นเลย
เพื่อมาก่อสร้างต่อเป็นสองปีนะกว่าร้านจะเสร็จ
งบประมาณตอนแรกที่ผมคิดไว้นะ

สุดท้ายอะมันมาถึง ห้า ล้านได้
ก็มีร้านโดยที่เงินทุนแทบไม่เหลือ

โดยคิดว่าประสบการณ์หาข้างหน้า

เคยน้อยสุดก็ไม่มีสักคนเลย ครับผมทั้งวันนะ

เป็นเรื่องปกติของร้านผมนะ
ร้านเราอะไม่ปิดไม่พอ

เราเราไม่ให้ใครออกเราไม่ให้ใครพัก

ก็ได้คำตอบทุกคนว่าเขาสู้

เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องปรับตัว
เราไม่สามารถที่จะมีเมนูชาบูเท่านั้น
จากร้านชาบูกลายเป็นร้านอาหารตามสั่งเลยครับ

เราเอาเนื้อดีๆพวกนั้นน่ะ

เฮ้ยร้านเราเล็กๆเนี่ยที่เพิ่งเปิดใหม่เนี่ย
ทำยังไงให้เขารู้ว่าเรามี

ผมเอาใบปลิวที่ผมอะ

ส่งอาหารตามออฟฟิศด้วย
เข้าไปทุกบริษัทครับ
บางทีโดนเจ้าของด่า

การดิ้นของเราอะมันมันพอได้ฮะ

เราเปิดร้านชาบู ลูกค้าเดินเข้ามาเราก็ต้อนรับ

เพราะลูกค้าไม่มาหาเราอีกแล้ว

ถ้าร้านที่ปรับตัวได้ผมว่าก็อยู่ได้นะ

ร้านที่ปิดตัวไปช่วงก่อนโควิด

เปิดมาปุ๊บไม่รู้ว่าลูกค้าจะกลับมาหรือเปล่า

เนื่องจากว่าร้านเราเนี่ยไม่ได้ลดคุณภาพอาหาร
น้ำซุปเราต่อหม้อเนี่ยราคาสูงมาก
คราวเนี่ยจากที่มาสี่คนหม้อเดียวใช่ไหม
เราต้องเสียค่าน้ำซุปเราสี่เท่า

แต่บางทีเนี่ยเราต้องเปิดปิดแอร์
เพื่อแบบถ่ายเทอากาศให้ลูกค้า
เครื่องยิงวัดอุณหภูมิ
ถ้าใช้คุณภาพดีก็หลายพันนะครับ

ถ้าเขากำลังจะเกิดผมว่า
เขาอาจจะต้องคิดเยอะมาก
แค่โจทย์ที่ว่า ขายให้ใคร
แล้วทำไมเขาต้องมาซื้อคุณเนี่ย

แล้ว skill ของเจ้าของร้านต่อไปนะ
อาจจะต้อง หนึ่ง การตลาด

เราจะต้องมีลูกค้าขั้นต่ำกี่คน

อันเนี้ยผมรอคำถามนี้มานานแล้ว

คือ ผมอะรู้สึกว่าก่อนหน้าเนี่ย
รัฐเนี่ยเขามาช่วยเหลือนะ

แต่ยังไม่ได้ช่วยเหลือร้านค้า

เช่น ค่าน้ำค่าไฟสำหรับร้านค้า

ร้านที่ยังสู้เพื่อพนักงาน
เพื่อให้เขาเนี่ยไม่ต้องไปเบิกรัฐเนี่ย
อันนี้อยากจะให้ภาครัฐมาช่วยที
อันนี้ในฐานะที่เป็นคนหนึ่งนะ
ที่เคยเสียภาษีมาตลอด

ถามว่าสองเดือนขาดทุนมันถึงเวลาถอยไหม

เป้าหมายหลักที่ผมมาทำร้านทุกวันเนี่ย
ก็เพื่อเจ้าตัวเล็กนั่นแหละเพื่อลูก
คราวนี้ เรื่องแค่เนี้ย

ทุกครั้งที่ท้อกลับบ้านเนี่ยมีแรง

แต่ขอกำลังใจ ให้ให้สู้ต่อ

ว่าเราไม่ได้มีแค่ลูกคนเดียว

ดูแลเหมือนพี่น้องกัน
โปรดติดตามตอนต่อไป